อย่างแรกเลยที่เราเห็นนะหมวกเนาะ
คือเหมือนนิโคใส่หมวก like กล้วยหอม

เออใช่ ใช่ใช่ ยังไงครับหมวกคือมันเป็นหมวกคู่หรือยังไง

คือถ้าเป็นหมวกคู่จริงแล้วหนูก็เป็นคู่กับหลายคนมาก
เพราะว่าเป็นหมวกจากมูลนิธิออทิสติกไทย
เราขายเพื่อการกุศลค่ะ เป็นเรื่อง charity
แล้วก็พอดีว่านิโคทำงานกับโครงการอยู่แล้ว

แล้วก็เลยมาร่วมกันก็เลยแบบมีหมวก
แล้วพี่เขาก็ช่วยอุดหนุนโครงการ

เห็นบอกว่าแลกไลน์กันหลังจากที่ไปเจอในรายการอะไรอย่างงี้ อ๋อเป็น

เอ่อเป็นแค่เพื่อนกันนะคะ

เห็นข่าวรู้สึกไงบ้างว่าอยู่ดีก็ กลายเป็น แฟนพี่บอยไปแล้วรู้สึกว่าอ้าวอยู่ดีๆ

หนูแบบเป็นแบบกังวลว่าแบบเออเราจะเป็นอะไรไหม

พี่เขาก็แบบอ๋อแบบพี่แบบแบบ
กลัวว่าน้องจะแบบไม่สบายใจ

เขาก็บอกว่าโอเคมันไม่ได้เป็นอะไรเลย

เราก็ยืนยันชัดเจนในความสัมพันธ์

อะไรนะ ไม่บ่อยค่ะ ปกติคุยกันบ่อยไหม

เพิ่งกลับมาคุยเมื่อเรื่องนี้โผล่ขึ้นมาเอง
แล้วเจอกันนะคะมีโอกาสเจอกันบ่อย แค่ไหน ไม่ ได้เจอกันเลยแค่
ตั้งแต่ดาวินชีอะค่ะก็แค่ นี้ พี่บอ ยเขาไม่ได้มีท่าทีจีบเราใช่ไหมคะ ไม่คุยกัน

ไปว่าแบบโอเคหรือเปล่าเห็นข่าวใช่ไหมเขา

ไม่ได้ไม่ได้อึดอัดเพราะเราก็เข้าใจว่าคนก็อยากรู้อะเนาะ
อยากรู้สถานะหนูเข้าใจก็เลยแบบเออตอบตอบไปตามจริง
โสด อยู่ ค่ะ ก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้เพิ่งเคลียร์เรื่องอองตวนไปแล้วก็ มามีข่าวกับบอยอีก เออมันยังไงคะมันจะ รบกวนกระทบภาพนางงามเราไหมว่าแบบ เดี๋ยว ก็ว่า จ
จริงแล้วหนูเห็นว่าเป็นเรื่องแบบตลกว่าแบบมัน funny
เพราะว่าเราก็แบบเป็นเพื่อนกันเป็นพี่น้องกันอยู่ดีมาโยงกัน
ก็เออก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ใช้เป็นโอกาสให้น้องๆขายหมวกอะไรเงี้ย
เพจ Facebook ไอ จี Art Story ของมูลนิธิออทิสติกไทย
ก็ไปช่วยสนับสนุนน้องๆกัน เพราะก็ยังทำโครงการอยู่
ก็เป็นผลดีให้กับน้องๆ ใช่
ใช่พี่เขาก็ช่วยเราก็ทำบุญกัน ถือว่าการเป็นทานทำบุญ ขออนุญาตถาม
ค่ะก็คุยคุยค่ะคุยกันไปคุยคุยกันมา

ข่าวกับบอยมีผลกับเขายังไงไหมคะแบบมันจะกระทบความสัมพันธ์กันคือ

ต้องอธิบายไหมจ๊ะ
ใช่อาจจะต้องแปลนิดนึง ใช่
กันไหมว่าถึงจะมีถึงมีข่าวแบบนี้ออกมา

มีงานโฆษณาถ่ายแบบหรือว่าละครอะไรด้วยกันหรือเปล่า ยังเลยค่ะไม่มีค่ะ ซีเรียสไหมอะมีข่าวกับ กับพี่ผู้ชายอีกแล้ว ไม่ซีเรียสค่ะเพราะว่าจริงๆแล้ว
พี่บอยเป็นคนที่แบบน่ารักมาก เป็นคนที่นิสัยดีมาก
รู้สึกว่าเอออย่างน้อยแล้วเขาก็เป็นคนที่เรารู้จักแล้วเราแบบไว้ใจได้

จิตอาสาอย่างเดียวคือเหมือนแฟนคลับมาช่วยแก้ข่าวให้

แล้วหลังจากนี้จะก ล้าคุยจะกล้าเจอจะกล้าขอถ่ายรูปไหมแบบมันจะทำให้เราเก Just